ดูสถานการณ์ของโควิดสิบเก้า
หรือว่าปิดพื้นที่เสี่ยงโดยสิ้นเชิง
ขอให้คุณผู้ชมที่จะเดินทางเนี่ย
ระมัดระวังนะครับเรื่องของ การติดเชื้อ

อยากให้มันมีการแพร่ระบาดมากขึ้น
มาดูตัวเลขที่ทางสบคเขารายงานกันก่อนนะครับ
คือมีการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะครับ
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ เก้าสิบสี่ ราย
เป็นแรงงานต่างด้าวจากการตรวจเชิงรุกสิบแปดราย
ผู้เดินทางเข้าประเทศที่ไม่เข้าสถานกักตัวหนึ่งราย
อันนี้มันแปลว่าอะไรคือหลบหนีเข้าเมืองไงครับ
แต่ก็ได้ผลักดันกลับประเทศไปแล้ว
และผู้ที่อยู่ในสถานกักตัวของรัฐแปดรายครับ
รวมผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศนะครับ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
รักษาหายเพิ่มเก้ารายนะครับ
เป็นยอดผู้เสียชีวิตคงที่อยู่ที่หกสิบราย
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินระบุว่า
ผู้ติดเชื้อในประเทศเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาคร
กระจายไปทั้งหมด สามสิบแปด จังหวัด
เฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับมี สามสิบหก รายทีเดียว

ศูนย์ปฏิบัติการโควิดสิบเก้าจังหวัดนนทบุรีครับ
เปิดเผยว่ามีผู้ป่วยรายใหม่รายที่สิบแปดของการระบาดรอบใหม่นี้
เป็นผู้หญิงอายุสามสิบปีครับอยู่ปากเกร็ด
มีประวัติเดินทางไปตลาดทะเลไทยนะฮะ จังหวัดสมุทรสาครมา
คือไปเอาอาหารทะเลเนี่ยมาขายที่ตลาดพิชัยที่ปากเกร็ดนี่แหละครับ

มีผู้ติดเชื้อรายแรกเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นพนักงานนวดแผนโบราณที่มหาชัยสมุทรสาคร
เดินทางกลับบ้านเกิดนะครับ แล้วไปตรวจหาเชื้อ
คือเธอไม่มีอาการหรอกนะนะฮะแต่เห็นว่าอยู่สมุทรสาคร
ก็เลยไปตรวจติดเชื้อครับนะครับแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลสุโขทัย ไปที่สุรินทร์กันบ้าง
สุรินก็เจอรายแรกแล้วเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
เป็นผู้หญิงอายุสามสิบสองปีครับเปิดร้านขายชาอยู่สมุทรสาคร
เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดตรัง
ไปเกี่ยวกันยังไงนะฮะคนสุรินกับคนตรัง
คือเปิดร้านด้วยกันเปิดร้านด้วยกันขับรถส่วนตัวด้วยกัน
แล้วก็กลับสุรินทร์ด้วยกันที่ลบบุรีครับ
ก็มีผู้ป่วยรายแรกเช่นกันเป็นผู้หญิงอายุสามสิบห้าปี
ก็กลับจากสมุทรสาครเชื่อมโยงสมุทรสาครหมดเลยนะฮะ
ไปเลือกตั้งอบจไงนะครับจนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมครับ
มีอาการเข้าตรวจรักษาที่โรงพยาบาลพระนารายแล้วนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีรายแรกนะครับ
เป็นหญิง วัยสี่สิบหกปีครับเป็นชาวจังหวัดระยอง
มาเที่ยวเชียงใหม่มีอาการระคายคอวัดไข้นะฮะ
วัดอุณหภูมิได้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาไม่ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะ
แต่ว่าไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเอกชน
เพราะว่าคือเธอไปพบเทรนเนอร์ในฟิตเน็ต

ระยองตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงใกล้สมุทรสาครเข้าไปแล้ว
หรือบางคนบอกว่ามีโอกาสจะแซงด้วยนะครับ
ที่ผู้ป่วยเนี่ยไปออกกำลังกายคือไปเจอเทรนเนอร์ที่ระยองมา
พูดถึงจังหวัดระยองเนี่ยนะคะอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไป
ถ้าเกิดว่ามองในปริมาณจำนวนคนที่ติดเชื้อภายในจังหวัดของเขา

เพราะอย่างที่สมุทรสาครเนี่ยตัวเลขส่วนใหญ่เนี่ยเป็นต่างด้าวใช่ไหมคะ
แต่ที่ระยองคุณต้องแบ่งเป็นสองประเด็น

เพราะผู้ป่วยรายหนึ่งหลังจากที่มีการสอบสวนโรค
ย้อนกลับไปให้ข้อมูลบอกว่าไปเล่นพนันในบ่อนการพนัน
หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะในพื้นที่จังหวัดระยอง
มีบ่อนการพนันหรือไม่นะคะ
คำตอบเดี๋ยวบอกให้นะคะมาดูเรื่องโรคก่อน

พร้อมกับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็คือคุณชานะเอี่ยมแสงค่ะ
เมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้ค่ะ
คุณสาธิตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
บอกว่าขอประชาชนได้ไหมว่าอย่าตื่นตระหนก

เขาจะมีการแถลงก็คือทุก สิบสาม นาฬิกาของทุกวัน
ก็คือบ่ายโมงตรงแ ม้แต่ตัวเลขคุณสาธิตค่ะ ครับ
จะบอกว่าไม่ให้ประชาชนตกใจก็

เพราะถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขเมื่อวานนี้เห็นไหมครับ
ราฟิกขึ้นหน้าจอติดเชื้อเพิ่มสี่สิบเก้ารายค่ะ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมของจังหวัดระยองเป็น แปดสิบห้า รายแล้วนะคะ
แล้ว สี่สิบเก้า รายคุณน่าตกใจ
เพราะตอนนี้ผู้ว่าบอกว่าสามารถเปิดเผยไทม์ไลน์ย้อนหลังได้สิบราย
เดี๋ยวจะค่อยไล่สอบสวนโรคย้อนกลับไป
ว่าผู้ป่วยทั้งสี่สิบเก้ารายไปไหนอย่างไรที่ไหนกันบ้างนะคะ
คือผู้ว่าบอกว่าที่พบเยอะเมื่อวาน สี่สิบเก้า รายเนี่ย
สาเหตุส่วนหนึ่งเพราะจังหวัดเนี่ยมีการตรวจเชิงรุก
พอตรวจเชิงลุกเสร็จปุ๊บมันก็มีโอกาสพบผู้ป่วยมากขึ้นนะคะ
และผู้ว่าบอกว่าอนาคตอาจจะต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมา
เพื่อรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มจำนวนมาก
ผู้ว่าย้ำเลยนะคะบอกว่าคุณผู้ชมฟังนะคะ
คือหยุดยาวหลายคนอาจจะยังมีจิตใจ
ไปเที่ยวที่จังหวัดระยองก็คือทะเลสวยไ ปได้นะคะ ฮะอืม

สามารถเดินทางเข้าออกได้ปกติค่ะ
ส่วนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองนะคะ
นายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจบอกว่า
คือเรื่องการรักษาเนี่ยตอนนี้ได้มีการเตรียมโรงพยาบาล
คือโรงพยาบาลระยองโรงพยาบาลแกลง
โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติมาพตะพุธ
คือเตรียมไว้แล้วรองรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ในอนาคตที่เขาคาดการณ์กันไว้นะคะ
ส่วนจังหวัดระยองมีการตั้งจุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ตลาดนัดเนินอุไรให้บริการ
ตั้งแต่เวลานี่คนไปใช้บริการเยอะนะคะ

สามารถตรวจได้วันละสามร้อยคนค่ะ
แล้วใครที่จะเดินทางไปตรวจนะคะท่านฟังนะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
บัตรประจำตัวประชาชนถ้าเป็นคนไทย
หรือถ้าเกิดว่าเป็นต่างด้าวก็ต้องพกบัตรประจำตัวต่างด้าว
หรือว่าพาสปอร์ตไปด้วยเตรียมมาให้พร้อมนะคะ
พอตรวจเสร็จแล้วภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าพบเชื้อก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาถามท่าน
บอกว่าท่านจะไปโรงพยาบาลเองหรือให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัว
ย้ำเลยนะคะว่าถ้าท่านไปตรวจแล้ว
ท่านเฝ้าโทรศัพท์ของท่านเลยนะ
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเปิดโทรศัพท์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อความสะดวกในการเรื่องของการประสานงานค่ะ
คือถ้าผลแล็บออกเมื่อไหร่บอกเมื่อนั้นไง
ใช่ทันทีเลยนะคะ
ทีนี้เอาล่ะหลายคนอยากรู้
เบิร์ตเอ่อพี่เบิร์ตก๊อฟ อยากรู้ไหมคะ ว่าบ่อนที่จังหวัด ครับฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาลักลอบเล่นการพนัน
กำลังจะถาม ว่าบ่อนที่จังหวัดระยองเนี่ยท่านเชื่อว่ามีจริงไหม?
ผมต้องเอาตามทางการแม้ว่าใจจะเชื่อก็ตาม
นะฮะต้องเอาตามทางการที่ท่านบอกอะ
บอกว่าเป็นการลักลอบเล่นการพนันมันที่ไหนก็มี

ถ้าเกิดเป็นคนลักลอบเล่นกันสิบยี่สิบคนเรียกว่าอะไร

ก็คือบ่อนไหมฮะ เออ หรือเคลื่อนไปเรื่อยอะ แต่เป็นการลักลอบ

เป็นว่าเมื่อวานนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง

เขาใช้เวลาประชุมสักประมาณสองชั่วโมง
เบอร์หนึ่งของภาคสองกับเบอร์หนึ่งของจังหวัดระยอง

หลังจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ท่านไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะแต่คนที่ให้สัมภาษณ์สื่อ
ทั้งในสังคมในโลกแห่งความเป็นจริงก็ดี

ที่ระยองไม่มีบ่อนการพนัน
อย่าเรียกว่าบ่อนการพนันให้เรียกว่าอะไรนะพี่เบิร์ต
เขาลักลอบกันเล่นการพนัน
พลตำรวจตรีปะพัดเดชเกรดพันธ์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
ท่านพูดอีกครั้งสิคะ ไม่มีครับ
มีดูไปเช็คได้เลยครับมีแจ้งมาที่ผมเลยครับไม่มีครับไม่มีคืออันนี้มันไม่มีมาตั้งนานแล้วล่ะตอนนี้ไอ้ไอ้ที่มันอาจจะมีลักลอบแต่เราก็
ใช้ไอ้กดดันอยู่แล้วผมก็เนี่ยยิ่งภูมิกับย้ายมาใหม่เนี่ยก็คือพยายามสแกนให้หมดนะส่วนใหญ่ชาวบ้านนะทำหน้าที่
อยู่ดีอะนะลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปจุดที่เชื่อกันว่าเป็นบ่อนการพนันพ่อ
เราได้ข้อมูลจากคนในท้องที่ว่าตรงนี้เปิดเป็นบ่อนการพนัน
ระลอกนี้ของจังหวัดระยอง
เนี่ยตรงนี้นักข่าวของเราไปนะคะตั้งอยู่ใกล้กับบขสจังหวัดระยองแห่งที่หนึ่ง
ไปพบว่าตรงนี้เป็นอาคารปูนชั้นเดียวมีประตูเข้าออกสองทาง
บริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่รับฝากรถยนต์ พันตำรวจเอกภรัชรุตวัชธนะ โยธินนะคะ
ผู้กำกับสพเมืองระยองพาทีมข่าวไปดูเลยค่ะ ผู้กำกับพาไปดูแบบนี้นะคะ
อันนี้เบอร์หนึ่งโรงพักนะพาไปดูพอเปิดประตูเข้าไป
พบเป็นห้องโถงขนาดใหญ่มีการติดหลอดไฟไว้เป็นจำนวนมาก
มีเครื่องปรับอากาศถึงสี่เครื่องด้วยกันแล้วก็มีห้องย่อยที่เชื่อมต่อกัน
เป็นห้องห้องโถงใหญ่ถึงสามห้อง ช้าไปไหมอะลงพื้นที่อะใช่ไหม
คือถ้าเกิดว่าจริงเนี่ยมันก็ขนไปหมดแล้ว
ฉันไม่ได้ปรับปรำนะดิฉันบอกว่าถ้าถ้านะคะ
เอาล่ะภายหลังตรวจสอบแล้วผู้กำกับบอกว่า
จากการตรวจสอบพบว่าอาคารหลังนี้เป็นเพียงจุดเก็บสินค้าเท่านั้น
ส่วนผู้ป่วยที่อ้างว่าได้รับเชื้อมาจากบ่อนการพนันคาดว่าน่าจะเป็น
การตั้งกลุ่มเล่นพนันกันเองตามสถานที่ต่างๆเป็นครั้งข่าว
หรือเรียกกันว่าบ่อนวิ่งแบบที่พี่เบิร์ตบอกไป อ่า
ยืนยันว่าในพื้นที่สภ.เมืองระยองไม่มีบ่อนการพนัน แต่มีบ่อนวิ่ง
อ่าผู้ กำกับท่าน บอกอีกครั้งสิคะ เหรอ อ่า อืม
จะเป็นลักษณะการการลักลอบเล่นการพนันกันนะครับผมนะครับ
แล้วก็มีคนในกลุ่มนั้นมีการติดเชื้อ
แล้วก็เป็นการแพร่ระบาดไปครับผมของเราในพื้นที่ระยองไม่ไม่มีแน่นอนครับผม
เรากวดขันจับกลุ่มลักลอบเล่นการพนันตลอดเราไม่ปล่อยให้มีการเปิดบ่อนที่เป็นลักษณะแบบถาวร
คืออะเรื่องเรื่องบ่อนก็ เชื่อท่านก่อนแต่ว่าเรื่องที่กลุ้มใจก็คือ
ไม่อยากให้คนมาไปรวมตัวกันคือถ้าถ้าถ้ามีนะผมคิดว่าถ้ามีคือถ้ามีบ่อนน่ะ
เวลาเล่นมันมันสุมหัวใกล้กันไง เออมันจะกลัวโควิดไม่ได้กลัวบ่อนตอนนี้ค่ะ ใช่
เออกลัวโควิดมากกว่ากลัวบ่อนตอนนี้นะคะ ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นนะที่ถูกแชร์กันเยอะมากเลยในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
หลายคนไลน์มาถามดิฉันนะว่าเอ๊ะอันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย
อย่าเชื่อข่าวปลอม สบค กรมควบคุมโรคประกาศพื้นที่ ยี่สิบห้า จุดเสี่ยงกรุงเทพ
คือมีข่าวออกมาเลยนะคะว่าจุดไหนบ้างที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
จุดโอ้โหหลายคนแตกตื่นฉันไม่ไปฉันไม่ไป
ปรากฏบอกว่าไปตรวจสอบแล้วมันเป็นเฟคนิวนะคะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว
แล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อข้อมูล
หรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์

บอกว่าให้รับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางของทางราชการ
โดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเรื่องนี้
ก็คือสบคซึ่งมีการแถลงข่าวแถลงข้อมูลกันทุกวัน
และบอกเลยนะคะว่าผู้ใดมีเจตนาปล่อยข่าวปลอม
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ก็จะมีความผิดตามพรบคอมมีโทษ
ก็คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะบางทีข่าวปลอมเนี่ยมันทำให้เราแบบ

เขาบอกว่าประชาชนรู้ทุกคนรู้แต่ทำไมท่านถึงไม่รู้

แล้วมีคุณผู้ชมพิมพ์มาเป็นชาวระยอง

ตำรวจต้องจับกลุ่มให้ได้
ครับครับคุณผู้ชม พิมพ์มาบอกในไลฟ์ของเรานะฮะ อืม ฮะเหนือสิ่งอื่นใดเราเป็นห่วงคุณผู้ชมคือคนคนมันรวมตัวเยอะ เออถูกถูกมันอยู่ รอบตัวแล้ว ค่ะ ขอบคุณมากเลยชาวระยองน่ารักมาก ครับอะ อืมบอกแล้ว บอล บอลค่อยแก้ตอน นี้กลัวโควิด ฮะ